เขาบอกตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ชุมชนเป็นย่านพลุกพลาดเลยแหละ
มีร้านอาหารสถานบันเทิงโรงแรมแต่เมื่อวานมียิงกันนะคะ
แล้วเป็นการยิงแบบอุกอาจมากเพราะว่าคนร้ายอะค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามประกบเจ้าของผับที่เป็นชาวมาเลเซีย
แล้วรัวยิงไปสามนัดจนเขาเลือดท่วม
อาการสาหัสแล้ววงจรปิดจับภาพได้ค่ะ
นี่คุณผู้ชม

เพราะว่าจะเห็นตั้งแต่จังหวะที่คนร้ายขี่มอเตอร์
เลี้ยวตามคนเจ็บเข้าไปเลย

นี่คือระยะเผาขนแล้วจ่อยิงเห็นไหมคะ

สามนัดจนรถเขาเสียหลักแล้วก็ไปถลายล้มอยู่ที่หน้าร้านขายยาค่ะ
คนเจ็บคือลุกขึ้นเดินเข้าไปในร้านขายยาเพื่อขอความช่วยเหลือเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้นะคะเป็นถนนมงคลประจักษ์ค่ะ
เบื้องต้นตำรวจภูทรเบตงลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วนะคะที่หน้าร้านขายยาตรงนี้
อย่างที่บอกว่าจุดเกิดเหตุมันคือพื้นที่กลางชุมชน
ซึ่งตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่เจอมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าสีแดงล้มตะแคงอยู่ริมถนนค่ะ
ส่วนคนเจ็บกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลเบตงแล้วนะคะ
ทราบชื่อก็คือนายราดานริชนันชาติสิวัน
อายุห้าสิบห้าปีเป็นชาวมาเลเซีย
แต่ว่าเขามีภรรยาเป็นคนไทยนะคะ

เขาเนี่ยเป็นเจ้าของผับในเขตเทศบาลเมืองเบตง
สภาพคือโดนยิงด้วยปืนไม่ทราบชนิดเข้าไปที่ท้องสามนัด
ในที่เกิดเหตุมีหัวกระสุนหนึ่งหัวที่กระถางต้นไม้
และอีกหนึ่งหัวที่ริมถนนใกล้กับรถของผู้บาดเจ็บที่ล้มอยู่อะค่ะ
ชาวบ้านให้การบอกว่าได้ยินแต่เสียงปืน
พอออกมาเนี่ยไม่เห็นใครแล้วนอกจากคนเจ็บ
ลุกมาขอความช่วยเหลือแบบเลือดท่วมตัว

ปรากฏว่าเห็นคนร้ายเนี่ยมาดักซุ่มอยู่ทางข้างทางแถวบ้านเหยื่อ

เขาจะเข้าไปทำงานที่ร้านเขาที่เขาเป็นเจ้าของอะ
ร้านชื่อไม่เป็นไรบาร์
พอคนเจ็บออกจากบ้านปุ๊บคนร้ายขี่ตามหลังทันทีเลย
แล้วก็เร่งเครื่องประกบเหนียวไกลยิงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นจากกล้องวงจรปิด
ก่อนจะหลบหนีย้อนมุ่งหน้าไปทางตำบลทานน้ำทิพย์ค่ะ
เราส่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีเบตงลงไปตรวจสอบนะคะ
คุยกับแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวตรงนั้นเขาบอกว่า
ได้ยินเสียงปืนแล้วก็ได้ยินเสียงรถล้ม
เลยออกมาดูก็เห็นคนเจ็บอยู่ริมถนน
ตอนนั้นรู้ไหมครับว่าเขาโดนยิงหรือว่าล้มรถ
เราไม่รู้แต่ว่าคิดว่ามันล้มรถ
เรื่องต้นเนี่ยตำรวจปักทงไปที่ปัญหาส่วนตัว
เรื่องชู้สาวแล้วก็เรื่องธุรกิจนะคะ
อาจจะเป็นคู่กรณีที่มีข้อพิพาทขัดแย้งกัน

เพราะว่าเบตงเนี่ยไม่ได้เป็นอำเภอที่ใหญ่มากมาย
กว้างมากขนาดนั้นผู้คนส่วนใหญ่เขารู้จักกันในอำเภอดี
เห็นหน้าค่าตากันอยู่เดี๋ยวจะมีการติดตามล่าตัวมือปืนมาดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอนนะคะ